มาทั้งทีจุดประสงค์เพื่อที่จะเจอหมอลักษณ์อย่างเดียว

ดูด้วยความตั้งใจก็มีด้วยความบังเอิญก็มี เออ
ดูด้วยความอยากก็โทรหาคุณนายเขา

วันนี้มาเจอแล้วพื้นดวงกันเลย
คือเนื่องจากว่า เราไม่รู้เวลาเกิดแน่นอน
ที่เกิดเนี่ย สิบห้ากันยายนก็บอกอายุไปแล้วคงไม่ปิดบังสองพันห้าร้อยสิบ เวลาเนี่ย ก็อยู่ประมาณสามทุ่มกว่าๆถึงสี่ทุ่มกว่าๆแน่นอนถ้าไล่เรียงแล้วเนี่ยเพราะเพราะว่างี้นะฮะอย่างเมื่อเกิดหัวค่ำเลยเช่นเกิดประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยก่อนหน้านี้ ค่ะ

ต่ำถูกผัวกดดันอะไรอย่างเงี้ยนะเออเนี่ยแต่อันนี้มันดวงอันนี้มันดวงชะตาเจ้าแม่
ดวงชะตาเจ้านางที่สามารถผู้ชายสยบจะใหญ่แค่ไหนก็ต้องสยบ
นี่นี่แล้วดวงชะตานี้สุดยอดดูแล้วเนี่ยปุ๊บ
ลักษณะอยู่ราศีเมษ ถ้าตามดวงที่เกิดนะอยู่ราศีสิงศ์
และด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะต้องเกิดยังไงเอาแม่มานั่งยืนยัน
จำไม่ได้ แม่มีลูกกี่คน เอามือก็ได้เอามือก็ได้แม่คลอดกี่ที แม่มี
สิบคนสิบไม่ทำอะไรเลยนะวัน

นอนอย่างเดียว สิบ

แม่มีลูกทั้งหมดสิบคน สิบคนค่ะใช่ มีชีวิตอยู่
เสียชีวิตไปตอนเด็กๆสี่ท่านสี่คนนี้

เหลือผู้หญิงสามผู้ชายสามเลย พอดีเลย ครึ่งครึ่ง เลยอ๋อพอดีเลยถ้างั้นเรามาดู กันเอาชีวิตตั้งแต่เริ่มมาเลยค่ะพ่อหมอจ๋า
ดูแล้วเนี่ยเกิดวันศุกร์ถูกต้องไหม ถูกต้องค่ะ
ขึ้นสิบสองค่ำคนเกิดแบบนี้ดีใครเกิดระหว่างคาบต่อสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้นะ
เขาเรียกดวงขาขึ้น ข้างขึ้นไปสู่ความสว่าง
เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยต้องต่อสู้ในวัยต้นชีวิต แล้วบางทีก็มองไม่เห็นหรอก
แต่รู้สึกลึกว่าสักวันหนึ่งต้องมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้แต่ก็ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไง

ข้อต่อมาคุณส้มเช้งลักษณะตามเวลาเกิดเนี่ยอยู่ราศีเมษ
เพราะฉะนั้นเตยกลายเป็นคนต้องดิ้นลนต้องต่อสู้เพราะกล้าแข็งขยันให้ไทยอังคาร
ตอนดาวอังคารซึ่งดาวประจำตัวอยู่ในเรือนมรณะในจังหวะที่เกิด
ก็แปลว่าในจังหวะที่เกิดพ่อแม่ใช่จะสุขสบายนักเพราะตนุมรณะนี่ไม่ใช่แปลว่าตายนะ
เด็กอาจจะขี้โลกหรือบางคนก็บอกว่าอาจจะจมน้ำแต่บางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะซุกซน
ความเป็นตนุมรณะมันตีความหมายถึงว่าตัวเองเป็นคนที่มีเหตุอุบัติเหตุ
สิ่งเล็กน้อยเกิดขึ้นตลอดการตั้งแต่ในวัยเด็ก
ข้อที่สองตนุมรณะตีความหมายได้ว่าในปีที่เกิดนั่นน่ะ
มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์ในปีนั้นเช่น ฝนแรงหรือเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติน้ำท่วม
หรืออะไรแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์แบบนั้นในเวลานั้น

อันนี้คือเอาเก้าอี้เก้าอี้ต่อกันแล้วเล่นกายกรรม

แล้วก็คือแก้มเนี่ยกระแทกกับเหลี่ยมเก้าอี้
กล้ามเนื้อข้างในฉีกออกจากกันตั้งแต่สามขวบ
มันไม่มีอะไรได้มันไม่สามารถเย็บได้
เพราะว่าข้างนอกมันไม่ฉีกแต่มันฉีกข้างใน ใช่ มันฉีกข้างใน

นี่ไงที่คุณดูเอาไว้ตั้งแต่เด็ก
ต่อมา ดวงชะตานี้ลักษณะอยู่ราศีเมษมีราหูกุมจุดเกิด
คนที่มีราหูกุมราศีเกิดในพื้นชะตากำเนิด
ว่าอยู่ราศีเมษและพฤศพสุดยอด

อสุรินมาสแม้นกุมลักษ์เมษพฤศพตามจักรเลิศแล้ว
ถ้าสมัยก่อนนะอย่างนี้เกิดเป็นสตรีอันนี้เกิดเป็นบุรุษเกิดปุ๊บนะ เขาจะมีหมายไปเลย
บุคคลผู้ใดโหนได้คำนวณชะตาแล้วอยู่ราศีเมษราศีพฤศพมีราหูกุมรัก
ถ้าเป็นทหารให้เข้าไปสู่ในหน่วยรบถ้าเป็นผู้หญิงให้เข้าไปสู่สำนักนางใน
ให้เลี้ยงดูอบรมพัฒนาให้เป็นคุณเท้าคือหมายถึงว่ามันเป็นดวงเสริมยศเสริมเกียรติ
มันเป็นดวงที่มีบารมีอยู่กับใครคนนั้นก็มั่งคั่งอยู่กับเมืองไหนเมืองนั้นก็รุ่งโลด
เราขอย้อนตอนเด็กๆเลยเมื่อกี้ที่บอกตอนเด็กๆจะต้องดิ้นรน ไม่ได้สบายแต่มีความฝันเล็กๆว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมี
คือตั้งแต่แบบว่าเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยจำได้เลยว่าพูดเป็นอะไรเป็นเนี่ยก็มองเห็นแม่เห็นแม่ทำงานอยู่ประจำ
เห็นแม่ทำงานอยู่อย่างเงี้ยที่บ้านกลับกันคือแม่ออกไปหางานทำข้างนอกบ้านพ่อเป็นพ่อครัวทำกับข้าว

พอตอนสักสิบขวบเนี่ยเป็นคนที่ผอมตัวเล็กมาก ก็ข้างๆบ้านก็ไปเกี่ยวถั่วเกี่ยวข้าวเขาก็อยากจะไป
คนโตเนี่ยเขาได้ค่าแรงสามสิบถ้าเด็กเนี่ยยี่สิบบาทเขาไม่อยากจะเอาด้วยซ้ำแต่ว่าอยากไปก็ขอเขาไป ออกไป
ไปทุกอย่างที่เป็นเงินไปหมด
ผมก็ก่อนที่จะพูดต่อเนี่ยคือมีความสงสัยหลายข้อในพื้นชะตาอันเนี้ยราหูกุมลักษณ์ในพื้นชะตากำเนิดเนี่ย
ปกติมันต้องดวงผู้ชายนะดวงนักรบและเป็นดวงนักรบประเภทไหนว่าห้าวฮึกการศึกมิกลัวข้าศึกศัตรูแต่หนไหน
อย่างไง ตั้งแต่หยิบเก็บจับทำนู่นนี่นั่นจนกระทั่งตัวเองเกิดความรู้สึกว่าชีวิตต้องเรียนรู้
แล้วเมื่อเห็นใครคนอื่นผิดพลาดสอนแล้วไม่จำหงุดหงิดโกรธ
นี่เขาจะเป็นคนมักโกรธแต่ไม่ได้โกรธเพราะเกลียด
แต่โกรธเพราะว่าเองทำไมไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง
มันก็มาเจอความทุกข์แล้วเป็นปัญหาแล้วก็เองมาเป็นความทุกข์มาสู่ข้า
นี่คือความหมายโกรธโกรธเออถูกต้องไหม
เราเลย ตรงมาก เพราะเพราะถ้าเกิด
ส้มเช้งจะพูดกับคุณไม่ได้ด่าเองไม่ได้แต่นี่ข้าก็มาไม่ไม่ต่างจากเอง

เรียนรู้ที่จะอยากได้แต่ไม่เรียนรู้ที่จะไปสู่การได้
ใช่เลย ถูกต้องไหม เป็นไหมแม่

หนูจะไปขอเรื่องเสียงค่ะจะเอาลิเกมาเล่นค่ะ

ตรงหมดเลยอะ ถามจริงอาจารย์อยู่ข้างบ้านหนูหรือเปล่า นี่แค่เริ่มต้นอันยังไม่ถึงดวงคุณ

เช้าขึ้นมาก็ไปซื้อกะปิน้ำปลาหอมกระเทียมน้ำตาลน้ำอ้อย

ขอข้าวเปลือกเข้ามาแล้วให้ของเข้าไป

ดวงชะตานี้มันมีดาวพุทธเนี่ย

ดาวพุทธคือการเจรจายศศักดิ์อัครฐานทายทิศ

ตีความได้ว่ามันจะมีเวลาหนึ่งใน

คุณส้มเช้งจะต้องเป็นคนพูดติดอ่าง

หรือมีปัญหาเรื่องการพูดมาก
แต่ วันเวลามันจะพัฒนาให้ปัญหา

กระทั่งต้องพาไปริมน้ำแล้วผลักตกน้ำ

อยากจะรู้ว่าเขามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ปัญหาการพูดในวัยต้นของชีวิต

หนึ่งราหูเป็นเทวีโชค

ต่อให้มีความยิ่งใหญ่องค์อาจผงาดกล้า

ความรักเสน่หาในตัวเธอเนี่ย
ติดตราตรึงใจมากมายหาที่สุดประมาณ

ส้มนี่เป็นเด็กที่ต่อสู้กับชีวิตเนาะ

สมัยก่อนพอเริ่มเป็นสาวก็

คือต้องบอกว่าเป็นแชมป์หักข้าวโพดอะ

พอช่วงไหนว่างมีโอกาสได้ทำทำตลอดเลย
มันติดขัดอะไรบางประการที่เราไม่ผ่านไม่ผ่านสักทีนึง
แต่ก็ ทุรังไปจนได้
ชั่วโมงนั้นไม่มีอาชีพอะไรให้จับแล้ว

ก็คือมีส้มมีพี่เท่งแล้วก็ พี่ชายสาม คน เอาไป กันหมดเหรอ ไปกันเออ

แม่ไปด้วยก็คือไปดูไปดูแลลูก
หัวค่ำเล่นลิเกพอสักสี่ทุ่มก็ร้องเพลง

อยู่ประมาณส้มไปอยู่ตั้งแต่อายุสิบสามจนถึงสิบเก้า

ก็คือทุกคนก็คือยุบคณะก็คือกลับมาสุโขทัย

ตอนนั้นก็คิดว่าจะไปยังไงดีอะไรอย่างงี้ก็มี
เป็นพระเอกลิเกแม่เขาก็ชอบเขาก็เลยบอกว่าแต่งงานได้แล้ว มั้งเป็นสาว แล้วสิบเก้าแล้ว ตอนนั้นจะสิบเก้าแล้วเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยสมัยก่อนสิบเจ็ด สิบแปดเขามีผัวหมดละ เราโดดอยู่คนเดียว ช้า มาก เราจะสิบ เก้าอยู่แล้ว มาคุยกับพ่อพ่อเนี่ยแม่ก็จะให้แต่งกับคนนี้อะไรเงี้ย โต เป็นสาวแล้วอืมอืมอืม สิบเก้าถือว่าช้าสำหรับแม่ มาก อืมอืม อ๋อเหรอ

ตกลงเอาไหมหนูก็อยากได้นะผัว แต่ผัวพระเอกลิเกอะวันหนึ่งหนูก็ต้องไปเล่นลิเก อืม
แล้ววันหนึ่งพอช่วงหน้าน้ำช่วงหน้าฝนไม่มีงานหนูก็ต้องกลับมาแบบนี้
แล้วก็ต้องไปถือแหถืออวนถือเบ็ดไปตกเบ็ดหาปลาเพื่อดำรงชีพ
ชีวิตจะอยู่แบบนี้ ไม่อยากอยู่ไปไปกรุงเทพกันไหมชวนพ่อหนี
พ่อบอกไป ไม่แต่ง พ่อพาหนี ไม่แต่งว่างั้นเถอะจะไม่ยอมแต่ง
จริงเหรอ พ่อพาหนีมาอยู่กรุงเทพ แม่อยู่บ้านร้องไห้ อืม
ผัวเอาลูกหนี
ออกมาซื้อกับข้าวจำได้เลยกำลังจะเดินเข้าตึกเอ๊ะ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินหายเข้าไปในมุมตึกทำไมเหมือนแม่เราอะ
ใจตึกตึกตึกตึกแม่ต้องมาเอาตัวกลับบ้านไปให้กูมีผัวแน่ๆ
เอาถ้าออกไปตรงนี้แม่จับกลับบ้านแน่ๆเลย ออกวิ่งออกมาข้างนอก
ขึ้นรถเมย์ อุ้ยหนีอีก ถ้าแต่งงานเกิดอะไรขึ้นไหม อย่าเลิก
แต่งแล้วอย่าเลิกแล้วเรื่อยไปเรื่อยแล้วคราวนี้มันเยอะมาก
จะบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยเกิดมานะ มันเหมือนมีมาให้เลือกตลอดอาจารย์
ต้องมีผู้ชายมาไม่ต่ำกว่าสองหรือสาม
ชีวิตของนางถือว่าผกผันสุดต้องยอมรับว่าช่วงตกต่ำสุดก็ผ่านมาแล้ว